ยังอยู่ที่การเกิดอุบัติเหตุ
พอเกิดอุบัติเหตุแล้วบางทีชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปเลย
จากที่เราเคยทำงานอย่างหนึ่งได้

รถกระบะชนรถเก๋งแล้วพุ่งไปชนมอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนสามกันมา
ปรากฏว่าในนั้นเนี่ยเป็นลูกหาบ
หาบที่เขาหับขึ้นภูกระดึงอาการสาหัสครับ
ไปดูคลิปตอนเกิดเหตุก่อนฮะ อืมอืมอืมอ๋อเห็นเห็นเห็นชนพอดีเลย กินเลนมา รถปิกอัพไปกินเลนมา อืม แล้วแล้วแล้วเด็กคนนั้นทางหัวเจ็บมากไหม?

นะฮะกล้องวงจรปิดจับภาพอุบัติเหตุรถกระบะชนรถเก๋งครับ

เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสามรายครับ
จากการถูกรถกระบะทับ
เหตุเกิดบริเวณหน้าร้านนมชมพู
ถนนราชวิถีทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย

ตำรวจแพทย์เวรกู้ภัย
ไปตรวจสอบรถกระบะวีโก้

เป็นคนขี่จักรยานยนต์และซ้อนท้ายไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะ

งัดงัดงัดเพื่อเอาร่างออกมานะครับ
คนขี่รถคือนายนัทพัฒน์อายุสิบห้าปี
แล้วก็คนซ้อนท้ายอีกสองคน

เป็นผู้ชายเหมือนผู้ชายผู้ชายทั้งหมดนะ

ที่เกิดเหตุยังพบนายสุนทรเบี้ยไทยโสอายุสี่สิบห้าปี
คนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บนะคนนี้นะ
และนางสาวกิ่งแก้วชัยชื่นชมอายุสามสิบเจ็ดปี

มาจากอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับมาถึงที่เกิดเหตุ

แล้วก็พุ่งพลวดออกไปชนรถจักรยายนต์นะครับ
ที่มีคนขี่คนซ้อนอย่างที่ผมอ่านไป
ผู้บาดเจ็บทั้งสามรายนะครับเป็นลูกหาบ

พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ

คือเอาแค่รักษาตัวให้หายกลับมาสภาพเดิมดิฉันว่าเขาก็เสียรายได้

หลังจากนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบแล้วค่ะนะคะทั้งสามท่านนี้นะคะ